คุณผู้ชมครับเรื่องของความหวัง
ตราบใดที่ยังไม่พบเขายังรอด

มีคนเห็นพลุไฟคุณผู้ชม
ทุ่มของยี่สิบสี่ธันวาคมตรงไหน
ตรงเกาะไข่ครับคุณผู้ชมฮะ
กลุ่มคนรักบางสะพานโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนเห็นพลุไฟที่บริเวณเกาะไข่
นี่ฮะเกาะไข่ อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรเวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เรือหลวงที่ไปช่วยค้นหาก็เห็นเหมือนกันนะ
ทำให้ทุกคนมีความหวังว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตอยู่บนเกาะไข่หรือเปล่า
จากข้อมูลดังกล่าวครับทำให้ทีมกู้ภัยออกปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายบนเกาะไข่ครับ
ตามที่มีคนแจ้งข้อมูลเป้าหมายมุ่งไปที่เกาะไข่เลย
แล้วก็รอบเกาะด้วยระยะสองไมค์ทะเลหรือสี่กิโลเมตร
เรือเร็วหนึ่งลำแล้วก็ขับเรือรอบเกาะไข่
ส่วนทางบกนะครับเจ้าหน้าที่ปูปูพรมเดินเท้าบนเกาะไข่เลย
แล้วเป่านกหวีดปี๊ดส่งสัญญาณ
แต่ยังไม่พบกำลังพลที่ศูนย์หายแต่อย่างใดครับ

คุณผู้ชมฮะเจอรอยเท้าคล้ายรอยเท้าคนครับ
รอยนั่งของคนครับ
แล้วก็ร่องรอยของการหักกิ่งไม้บนเกาะไข่
มีลักษณะถูกตัดด้วยของมีคม
คล้ายกับเป็นการทำสัญลักษณ์ฟังพี่เขาอธิบายหน่อยฮะ
อันนี้เป็นรอยใหม่นะครับเราไม่ไม่แน่ใจนะครับว่า
ว่าเป็นทีมสำรวจนะครับ หรือว่าเป็นผู้ที่ดำรงชีพ
จากการเกิดการเรือล่มนะครับ
การฟันลักษณะนี้นะครับ
นี่ครับยังเป็นรอยสดใหม่แล้วมีดมีความคมมากครับ

ถ้าถือเข้าไปเนี่ยจะเป็นคนถนัดมีดมือขวานะครับ
วางลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นการแกะรอยนะครับ
จะบอกว่าเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ

คนที่เป็นทหารคนที่เรียนรู้มานะครับ
เขาจะไปหาที่ที่มีน้ำจืดครับ
อยู่บนเกาะนี้เขาจะไปหาที่ที่มีน้ำจืดฮะ
หาแหล่งน้ำจืดบนเกาะนี้ให้เจอ
นะจะมีน้ำตกบ่อน้ำลำทานอะไรนะ
ลองเข้าไปดูครับลองเข้าไปดู

คุณผู้ชมเจออุปสรรคคลื่นลมค่อนข้างแรงครับ
ก็เลยต้องยุติการค้นหาไปก่อนนะครับ

วันนี้ฮะวันนี้เจ้าหน้าที่จะประเมินอีกครั้ง
ว่าจะค้นหาผู้สูญหายจุดไหนของเกาะไข่ต่อไปครับ
เวลาต่อมาครับพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับ

ท่านแถลงท่านยอมรับว่า
มีคนพบพลุไฟหรือพลุแฟร์จริง

ท่านเป็นเรือหลวงนราธิวาสนะ

ขณะที่ออกเรือค้นหากำลังพลศูนย์หายนั่นแหละ
ธันวาคมตรงกันเป๊ะกับชาวบ้านเลย

วิถีการยิงพลุเนี่ยไม่ได้มาจากเกาะไข่ครับ
แต่อาจจะเป็นเกาะจราเข้หรือเกาะข้างเคียง
ซึ่งทีมค้นหาได้ลงพื้นที่ไปสำรวจแล้ว
เหมือนกับ ว่าวิ่งเข้ามา หาเรือกันแวบ เดียว นะครับก็เลยรู้แต่ที่ เรื่องที่พบผู้ไฟนะครับ ก็อันนี้ก็ขอชี้แจงตอนนี้เลยแล้วกันไม่ต้องเป็นประเด็นคำถามนะครับก็เป็น ไม่ได้เป็นผู้ไฟนะครับ อ่าเป็น flare นะครับซึ่งได้รับรายจนถึงขณะนี้ ยังไม่พบครับฟัง ท่านแถลงหน่อยฮะ
จากเรือหลวงนราธิวาสก็ตามข่าวนะครับ ทิศทางของ flare เนี่ย จากเรือนราธิวาสเห็นเนี่ยทิศทางมา
ซึ่งมีทั้งเกาะไข่แล้วเลยไปก็จะเป็นเกาะจระเข้
ซึ่งในวันนี้เนี่ย ทั้งคนเดินเท้าทั้งรอบเกาะทั้งหมด

ถ้าเจอพี่คงรายงานเรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่มันยังไม่เจอเลยนะครับ

ผมก็ยังต้องดำเนินการต่อไป
ไหนเบิร์ตอธิบายดิไอ้
ไอ้แฟร์ไอ้อะไรเนี่ยมันคืออะไร
ผมก็ เอาคำอธิบาย ของ พลเรือ โท พิชัยนี่แหละผมก็ยังจะต้องดำเนินการต่อไป ทั้งหมด

มันจะเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ

ส้มแดง นี่ฮะนี่ฮะนี่เป็นแบบนี้แหละ

ระเบิดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ลมฟ้าอากาศณบริเวณนั้น ค่ะ
ซึ่งนานกว่าการจุดพลุ
เมื่อแสงจะหายไปก็ต่อเมื่อทิศทางของแสง

ส่วนตัวเชื่อว่ามีสัญญาณที่ดีครับ
อันนี้พลเรือโทพิชัยท่านบอกนะฮะ
ขณะที่เฟซบุ๊กนะครับเพจเรือหลวงกระบุรี
โพสต์รูปภาพแล้วเขียนข้อความบอกว่า
เรือหลวงกระบุรี นะครับได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
บริเวณหัวเรือนะครับณตำบลที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
โดยใช้บทสวดไหว้แม่ย่านางเรือทูบเก้าดอก
คำอธิษฐานจิตและไข่ดิบเก้าฟอง
เพื่อเป็นการค้นหาผู้ประสบภัยให้เจอครบทุกนาย
โดยมีประชาชนมาร่วมแสดงความคิดเห็น

ขอให้ภารกิจการค้นหานะครับ ราบรื่น
ครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ยังหาอยู่ ปลอดภัยครับ เออ